ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า

สร้างบ้านด้วยสมอง คุณบอยอยู่ไหนคะพี่
ชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ อรัชพรชลาดล
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า

วิตตีแสกหน้าวันนี้โปรยมา บอยงง

วิดีโอบอยงง ทำไมอยู่ๆโดนจับล่ะ เหรอ

จะจัดตั้งได้ยังไงนะครับอดใจไว้เดี๋ยวผมจะพูดในเบรกถัดไป
แต่คุณมิ้นเรื่องที่สำคัญที่วันนี้พูดกันเยอะแยะไปหมดสื่อทุกสื่อ
คุยกันแต่เรื่องซื้อขายตำแหน่ง

เมื่อวานคุณชุวิตเพิ่งชำแหละไปเองไม่ใช่เหรอคะ ใช่

แล้วคุณรู้ ไหมว่า เดี๋ยวมีอีกอะ อืม

อ๋อใช่ กัญญานี้เขาเกษียณเดี๋ยวก็มีอีก
และจะต้องพูดอย่างนี้อยู่ทุกปีทุกปี
และก็มีการปฏิเสธหาพยานหลักฐานไม่ได้
เสมือนกับตอนนั้นถามหาใบเสร็จ
ไม่มีใครกล้าหรอกครับว่าอาจจะเอาใบเสร็จมาโชว์
ดูซิว่าคนที่จะกล้ามาสารภาพว่า
ท่านครับผมเป็นคนเอาเงินไปเสนอห้าล้าน

แล้วไม่ได้ครับผมอยากได้เงินคืนครับ

เอาล่ะครับวันนี้คุณวิทยาแก้วพาราดัย
ก็บอกเรื่องการซื้อขายตำแหน่งท่านเป็นอดีต
สสพักประชาธิปัตย์เป็นแก่นำกปปศ.

จนมีการเด้งฟ้าผ่า ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดไปเมื่อวานนี้

ท่านวิทยาก็มาบอกอีกแล้วครับว่าเกิดขึ้นทั่วประเทศ

ของตำรวจเนี่ยมีกองบัญชาการหลายที่นะภาคหนึ่งภาคสองภาค สามไปยันภาคแปด ใช่

มีกองบัญชาการตำรวจนครบานตำรวจปศการศึกษาสันติบาล สอบสวนกลาง

หลายส่วนนะครับระดับกองบัญชาการนะครับสูงไปกองบัญชาการต่ำลงมาก็กองบังคับการ
ทีนี้ถามว่าภาคแปดเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดจังหวัดนะคุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ

สำหรับบางท่านที่ไม่รู้นะครับผมก็ต้องอธิบายให้ฟังเล็กน้อย
เพราะเขาบอกภาคแปดภาคแปดเอ๊ะมันภาคไหนบางคนไม่รู้หรอกครับ
ภาคแปดนี่คือกระบีชุมพร สุราษฎร์นะครับนครศรีพังงาภูเก็ต ละนอง
โอ้โห ภาคใต้ รู้สึก ทางใต้ แหล่งท่องเที่ยวด้วยนะ ฟังชื่อมาแล้วเนี

คุณเห็นไหมว่า สถานีตรงสถานีภูทรป่าตอง

โอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะสถานบริการเยอะ

ตรงไหนจะเป็นพื้นที่ทองคำก็ดูเอาจากคนล่ะครับ

คนแน่นสถานบริการเยอะ

ถามว่าภาคแปดเนี่ยมีปัญหาเยอะอย่างที่

นะครับแกบอกว่าไม่ใช่ภาคแปดที่เดียวนะ

นครบานก็เยอะด้วยนะครับ
แกพูดอย่างนี้แหม ผู้บัญชาการสานิท

คือเขามีฉายานอนหนึ่งบึงทุกที่คือ
ไม่ว่าคดีไหนลงไปทำเองสอบสวนเองคือทำงานอย่างเต็มที่

บอกจะฟ้องคนป้ายสี

หาว่าไม่เอี่ยวรับผลประโยชน์เรื่องตั้งตำรวจ
แกบอกแกอยากเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาน

ท่านบอกว่าแกจัดการทุกอย่าง
เรื่องของเรื่องคนตีกันเรื่องฆ่ากันตาย
แป๊บจะเห็นท่านสานิทไปทันที

คนนี้ที่ถึงลูกถึงคนถึงสถานที่

บอกเรื่องซื้อขายตำแหน่งไม่มี

โดยเฉพาะท่านเนี่ยท่านจะเกษียณอยู่แล้วนะ

ปีนี้นะครับก็เหลืออีกสามสี่เดือนเอง

ไม่มีโดยเด็ดขาดเรื่องการซื้อขายตำแหน่ง

นะครับผู้สื่อข่าวก็ถามอีกแล้วครับ
บอกเรื่องการแต่งตั้งตำรวจนครบาน

และที่สำคัญก็บอกมีตำรวจยศพลตำรวจตรีอยู่ในกรุงเทพ

อย่าไปพูดเดี๋ยวก็หาว่าเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น
นี้รองผู้กำกับจะขึ้นผู้กำกับยังไม่รู้ตัวเลย
เป็นเรือแห่งความดีขอให้ตำรวจช่วยกันพายไป
แม่ผมเสียดาย เสียดายท่านสานิตนะ เสียดายอะไรคะ
เกษียณเอาปีนี้เออทำไมงั้นเกษียณไม่

เอ๊ะเขาก็มีการบางกรณีมีการต่อได้เหมือนกันไม่ใช่เหรอคะ?
ก็นั่นน่ะสิครับถ้ามีต่อนะน่าจะให้แกต่อนะ

แต่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเขาบอกว่าเตรียมฟ้องกับนายวิทยา

หมินประมาทออกมาแฉเรื่องซื้อขายตำแหน่งนะครับ
ยืนยันโจ๊กหวานเจี๊ยบเป็นลูกน้องเอ๊ะโจ๊กไหนเนี่ย
คุณชูวิทย์เคยบอกไว้ไงที่บอกว่าอะไรนะอยากจะเลื่อนตำแหน่ง
ไม่ต้องไปทำอะไรให้บอกให้พูดว่าโจ๊กคนก็ตอบว่าหวานเจี๊ยบ
พลตำรวจตรีนะครับสุรเชษฐ์หักพาน

ครับผมจะบอกอย่างนี้ฮะถามว่าผมรู้จักกับ ผู้การโจ๊กไหม

รู้จักครับรู้จักตอนตั้งสมัยแจก ท่านเนี่ยเป็นผู้กำกับที่หาดใหญ่ที่สงขลา
ผมเป็นรองประธานกรรมธิการตำรวจไปประชุมนะครับ
ลูกน้องไปประชุมออกมาโดนคนบ้าเป็นผู้หญิงเอามีดไล่ฟันนะครับ

ผมหลบทันปุ๊บก็ไปฟันถูกลูกน้องที่ติดตามมาโดนเย็บไปสิบกว่าเข็มนะ ครับ ค่ะ
ก็ตอนนั้นเป็นข่าวฮือฮาประมาณสักปี

ครับตอนนั้นแกเป็นผู้กำกับอยู่ที่หาดใหญ่
ปืดปาดปืดปาดท่านก็ขึ้นมานะครับ
ตอนนี้แกเป็นผู้การใช่ไหม

ชื่อออกข่าวบ่อยเหมือนกันนะ คนก็ว่าละ
ไปว่าแกบอกว่าโอ้ยโจ๊กหวานเจี๊ยบมีอะไรต้องไปวิ่งเต้นกับท่าน
ท่านยศพลตำรวจตรีก็พูดง่ายว่าใหญ่กว่าพลตำรวจเอก
จริงไม่จริงครับผมก็บอกว่าเรื่องนี้มันจะเป็นไปได้ยังไง
ก็มีการโต้แย้งแล้วครับท่านท่านจักรทิพย์ก็บอกยืนยันว่าไม่มี
คุณโจ๊กเนี่ยเป็นลูกน้องผมเป็นพลตำรวจตรีจะมาใหญ่กว่าผมได้ยังไง
เป็นไปไม่ได้นะครับอ่าแล้วถ้ากรณีของพลตำรวจโทสานิตเนี่ย
นะครับนายวิทยาเนี่ยต้องไปพิจารณาว่าเข้าข่ายหมิ่นประมาทหรือไม่
เอออันนี้สิเพราะทุกครั้งที่มีคนมาพูดเนี่ยก็จะมีการพูดว่าไอ้คนที่มาพูดมีหลักฐานไหม

อ่ามีหลักฐานไหมคุณวิทยามีหลักฐานไหมมีหลักฐานเอามาหน่อย

เขาบอกว่านี่เขารวบรวมอยู่อย่าเพิ่งฟ้อง

เพิ่งฟ้องเอ๊ะหลักฐานเนี่ยคุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ
ผมก็ยังสงสัยอยู่อย่างนี้แหละครับเพราะว่าเราพูดกันมาตลอดว่ามีการซื้อขายตำแหน่ง
หลักฐานมันต้องมีใช่ไหม หลักฐานจะเอาที่ไหนหลักฐานต้องเอาจากคนที่ไปยื่นนะครับ
แล้วเขาก็บอกอีกนะฮะเขาบอกว่าในโลกออนไลน์เนี่ย โลกออนไลน์เขาบอกฮะ
เขาบอกว่านี่บอกว่ายังไงคุณมิน

เขาบอกว่า มีการซื้อขายตำแหน่งนะครับโดยที่ไป ไปบอกว่าอ่าเนี่ยเนี่ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ไปบอกว่ามีการแชร์จดหมายอ้างว่าเป็นตำรวจชั้นประทวนส่งถึงนายกรัฐมนตรี
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานีรวมทั้งผู้สื่อข่าวร้องเรียนพฤติกรรมของตำรวจระดับสูงรายหนึ่ง
ซึ่งมีพฤติกรรมเรียกรับเงินซื้อตำแหน่งตั้งแต่รองผู้กำกับ
จนถึงสารวัตรเนี่ยเอาหมดราคาหลักแสนถึงหลักล้าน
โดยในจดหมายระบุว่ามีขบวนการ สามสี่ คนเป็นพันตำรวจตรีหญิงหนึ่งคน
มันทำไมไปเหมือนกับไอ้ที่เมื่อวานผมเขียนไว้นี่

เออทำไมทำไมอันนี้ผมไม่ได้ไม่เกี่ยวกับผมนะครับ

ที่ผมพูดมาประเทศสารขันไม่ใช่ประเทศไทยนะครับ
เรื่องการวิ่งเต้นของประเทศสารขันเนี่ยที่มีตำรวจนะครับ
มีเรื่องผู้มีพระคุณมีเรื่องหลังบ้านนะครับ

แต่อันนี้จดหมายร้องเรียนเนี่ยไม่เกี่ยวกับผมนะครับ
เพราะเขาบอกว่ามีพันธุ์ตำรวจตรีหญิงหนึ่งคน

มันทำไมไปวิ่งอดีตแคดดี้สนามกอล์ฟได้คุณมิ้น
นั่นน่ะสิคือกำลังดูถึงความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงว่า
มันจะไปเกี่ยวกันตรงไหนเป็นเป็นอะไรกัน
นั่นแหละสิครับเพราะฉะนั้นลักษณะอย่างนี้

คนมีภรรยาหลายคนนะครับ
หลังบ้านเนี่ยเปิดหลังบ้านก็คือคนที่บ้านแล้วครับนะครับ
เปิดประตูหลังบ้านไว้ต้อนรับนะครับ
ก็อาจจะมีไปเสมือนหนึ่งไอ้ประเทศสารขันที่ผมพูดไว้เมื่อวานนี้
ว่ามีทั้ง ตำรวจนี่เขาจะมีทั้งภรรยาที่มาจากสนามก๊อฟ นะครับอืม
เคยเป็นแคดดี้แล้วก็เอามาเป็นภรรยา

มันเหมือนกับที่ผมพูดเป๊ะเลย

เพราะว่าคุณวิทยาจะไปฟ้องคุณวิทยาเพราะคุณวิทยาแกบอกว่ามีนะครับ
แต่กำลังจะเอาหลักฐานมาให้อย่าเพิ่งฟ้องอย่าเพิ่งฟ้องนะครับ
ก็รอดูหลักฐานของแกดีไหมครับ
และก็วันนี้ผมก็พยายามติดต่อท่านผู้การสุรเชษฐ์หักพานนะครับค่ะอา
ท่านก็บอกว่าได้ผู้บัญชาการตำรวจนครบานได้แถลงไปหมดแล้วนะครับ
ท่านยืนยันว่าท่านไม่มีเรื่องการซื้อขายตำแหน่งนะครับ
ก็ท่านผู้ชมครับหลายครั้งหลายคราที่เราพูดมา
โดยตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับ
ผมก็อยากจะให้มีการหาหลักฐานมายืนยันได้เสียที
จนกระทั่งบัตรนี้ผมมาจัดรายการอยู่ที่ไทยรัฐทีวีตีแสกหน้านี่แหละครับ
ก็พูดฮะแต่เราหาหลักฐานยังหาไม่ได้ครับ
เพราะว่าการหาหลักฐานมันต้องมีคนให้กับมีคนรับ
แล้วก็ไม่รู้ว่าใครจะกล้า ออกมาบอ กว่า แล้วทั้งสองคนเนี่ย
ทั้งสองคนเนี่ยมันโดนคดี ทั้งคู่ฮะ ทั้งคู่
ดังนั้นก็คือไม่มีใครยอมรับว่าให้
แล้วก็ไม่มีใครยอมรับว่ารับ

คราวนี้อยากจะขอจับให้มั่นคันให้ตายสักทีสำหรับประเด็นนี้

ดูสิว่าท่านจะว่าอย่างนี้แล้วจะผลออกมาจะเป็นยังไง
รอดูกันต่อไปสำหรับประเด็นนี้นะคะว่า
จะได้หลักฐานไหมมีพยานบุคคลไหม
และจะสาวถึงตัวผู้มีอำนาจที่เขาอ้างกันว่า
เป็นคนรับผลประโยชน์นี้จริงหรือเปล่า

ช่วงหน้ากลับมาติดตามชูวิตตีแสกหน้ากันต่อค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดยใหม่ นิสสันนวาร่า Black Edition ความ
แกร่งของลูกผู้ชาย คุณผู้ชมต้องบอกว่าปัญหานี้มีมายาวนาน
แต่คนคาดหวังในรัฐบาลนี้สูง
คาดหวังว่าจะเห็นการลงโทษ

หวังที่จะเห็นการปฏิรูปตำรวจที่แท้จริง
ที่ไม่ใช่แค่ภาคแปดภาคเก้า

ใช่ไม่ใช่ออกมาบ่นกันคุณวินฮะไม่ใช่อย่างคุณวิทยามาบ่น
บ่นเสร็จแล้วก็มีการโยกย้ายนะครับเรียกมาสอบสวนนะครับ
เสร็จแล้วก็หายไปทั้งที่ไม่มีหลักฐาน
เราควรจะมีไหมขอสักครั้งสิครับมีพยานหลักฐานมีคนกล้า
เอ้ายอมรับเลยเนี่ยเอาเงินไปยี่สิบล้านไปให้ อดีตอะไรเนี่ยแคดดี้
ไปเอายี่สิบล้านไปให้พันธุ์ตำรวจตีหญิง ซึ่งมี คนมันเป็นผัวเป็นเมียกันเนี่ย
คุณมิ้นครับถ้ามีจริงเนี่ยอย่างที่ประเทศสารขันที่เมื่อวานนี้ผมชี้แจง
ถ้ามีอย่างนั้นจริงเนี่ยถามว่าแหมทำไมจะไม่รู้

ตำรวจนี่จับผู้ร้ายจับได้หมดนะครับ ทำไมจะไม่รู้ล่ะครับว่าเอาไปให้ใคร
แต่ไม่ยอมรับเอาล่ะครับคุณมิ้นรู้ไหมว่าไอ้ ตรงไหนที่มันเป็นโรงพักทำเลทอง
โรงพักทำเลทองอันนี้พูดถึงในกรุงเทพหรือว่ายังไงคะ?
ทุกที่แหละครับ อะลอง นึกเอาเลยคุณมิ้นก็ไปมาแล้ว อื ม
ภูเก็ต แบบขุมทรัพย์ของประเทศไทยเลยนะ อันนี้ป่าตองนี่ครับแน่นอน
เพราะอะไรป่าตองเออนี่สิครับ
นักท่องเที่ยวก็เยอะ สถานที่ก็สวยทำเลต่างๆ การลงทุนก็มีเออเนี่ย
เอานี่สิครับที่ผมพูดไปแล้วนะครับมันตรงกับที่ผมเคยเคยบอกไว้อยู่เสมอนะครับ
หนึ่งเนี่ยถ้าจะดูพงวักทำเลทองเนี่ยดูได้ง่ายๆเลยครับ สถานบริการครับ อืม
ทำไมมันไปสถานบริการอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
เพราะว่าสถานบริการมันไปตั้งอยู่ในที่เยอะนะครับเช่นพัดพงอย่าง
อ่า มันอยู่ในพื้นที่บางรักใช่ไหมครับป่าตองอย่างเงี้ยมีสถานบริการไหม
เยอะครับ นะครับเยอะ มากครับหรืออย่างพัทยาอย่างเงี้ยใช่ไหมใช่ครับเพียบ เลยเนาะ อา
และอาการที่สองแล้วจะมีไหมบ่อนการพนัน บ่อนการพนันนี่ก็ใช่ครับถ้ามีนะครับ
อาจจะผมยังไม่ได้บอกว่าที่ไหนมีนะครับแต่ถ้ามีบ่อนการพนันเนี่ยก็ถือเป็นรายได้อีกอย่างหนึ่ง
ในพื้นที่มีที่ลำเลียงเส้นทางผิดกฎหมายไหม ผิดกฎหมายของเถื่อน อะไรต่างๆเหล่านี้
ของเลี่ยงภาษีของหลบ สิทธิ์ลิขสิทธิ์ อันนี้ใช่ทั้งนั้นครับ
เทาต่างนานา อันนี้ธุรกิจสีเทารวบรวมหมดเลยครับ
เพราะถ้ามีสถานที่แบบนี้อยู่ในพื้นที่ไหนแน่นอนครับพื้นที่นั้นเป็นที่เยาวยวนนะครับ
ป่าตองที่คุณมิ้นพูดเนี่ยใช่พัทยาใช่นะครับไปถึง ห้วยขวางใช่ไหม
ก็เยอะอยู่นะมี ทุกรูปแบบ อืมใช่ บางรักใช่ไหมใช่
เพราะฉะนั้นพื้นที่ต่างเหล่านี้ล้วนเป็นพื้นที่ยอดนิยมแข่งแย่งกันนะครับ
บางพื้นที่เขานินทาว่าร้ายกันบอกว่าอุ้ยจ่ายกันเท่านั้นเท่านี้นะครับ
แต่หลักฐานมันไม่มีหรอกครับเขาก็เอาคนที่มีความสามารถ
เขาก็บอกคนนี้เหมาะสมคนนี้มีความสามารถผมถึงบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
เกิดเป็นตำรวจนี่เหนื่อยนะครับมีกรรมนะครับ
ต้องขยันไม่ใช่ขยันอะไรนะครับต้องขยันวิ่งเต้นนะฮะ
เพราะว่าถ้าเกิดไม่ไปทันเนี่ยอยู่ได้ปีเดียวเด้งแล้วครับ

ก็นั่นน่ะสิครับปีนึงนะครับ
นี่แปลว่ารายได้ขอโทษนะคะรายได้จากส่วนตรงนี้ที่เขาอ้างกันถึง
มันต้องเยอะมากเลยเพราะว่าโอ้โหวิ่งเท่าไหร่ล่ะ
แล้วต้องถอนทุนคืนเท่าไหร่ล่ะกว่าจะมาถึงแล้วก็รักษาตำแหน่งนี้ไปเรื่อยๆอีก
สาธุก็ขอให้ท่านนายกประยุทธ์ได้ประสบความสำเร็จนะครับ
จัดการคนนะครับแล้วก็ให้ตำรวจเนี่ยที่เขาดี
ที่เขาตั้งใจทำงานที่เขามีผลงานก็มาได้ตำแหน่งดีนะครับ
ทำไมอย่างนั้นเราไปพูดเรื่องอื่นกัน

มีคนเขาถามมาบอกว่าแล้วเก้าอี้โรงพักไหนแพงสุด
แหมแพงสุดนี่ผมจะไปพูดอย่างนั้นไม่ได้

เพราะเขายืนยันว่าเขาไม่มีจำนวนเงิน

ไม่มีการจำนวนเงินไม่ได้ตีว่าตรงนี้เป็นราคาเท่านั้นเท่านี้
แต่ถ้าเกิดพื้นที่ทองคำจริง
สถานบริการที่ไหนเยอะนะครับ
พัทยานี่ก็เยอะนะครับภูเก็ตนี่ก็เยอะนะครับบางลักษณ์นี่ก็เยอะนะครับ
ห้วยขวางนี่ก็โอ้โหน้องใหม่มาแรงเส้นรัชดาทั้งเส้นนะครับ
ส่วนพื้นที่อื่นเนี่ยผมแบ่งพื้นที่ออกมาเป็นเกรดถ้าอยากจะฟังผมเรื่องนี้นะฮะ

เป็นเกรดครับก็ที่เขาพูดกันเนี่ยแหละครับว่าเกรดไหนเกรดไหนเอายกตัวอย่างพื้นที่ใน ในเมืองกรุงแล้วกันนะครับ
ชื่อยังจำไม่ได้นะครับท่านผู้ชมอาจจะบางคนบอกเฮ้ยมีด้วยเหรอ
ใช่ครับมันเป็นอย่างนั้นแหละครับมันเป็นพื้นที่ ที่เราแบ่งกันด้วยสถานบริการนะครับ อืม
แล้วก็พื้นที่ที่มีความหนาแน่นนะครับพื้นที่ที่อย่างเทียนทะเลอย่างสารยาเนี่ย
ซึ่งอยู่นอกเมืองอยู่ชานเมืองก็จะมีความน่าสนใจลดน้อยลงไป
แต่มีการย้ายไปเพื่อเอาตำแหน่งเสียก่อนนะครับบางคนอาจจะเป็นรองแล้วก็อาจจะขึ้นเป็นผู้กำกับ
รองสารวัตรขึ้นเป็นสารวัตรก็ขึ้นไปก่อนขึ้นไปสักพักหนึ่งก็ไปหาทางแซะเอาจากที่อื่น
ผมต้องเห็นใจนะฮะเห็นใจตำรวจจริงๆนะครับก็ทั้งผู้ใหญ่ทั้งหลายท่านยืนยันนะว่าไม่มีนะครับ
ซึ่งจนปัจจุบันเนี่ยถ้ามีหลักฐานก็ต้องเอามาแสดงแหละครับอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราร้องเรียนมีตำรวจท่านไหนที่เขาจะจ่ายสตางค์ไป
แล้วเกิดไม่ได้รับตำแหน่งนะครับหรือว่า ไม่ได้มีผลงานแต่ไม่ได้รับการพิจารณาต่างๆเนี่ยส่งมาร้องเรียนเราเถอะครับ
จริงแบบนี้มันน่าจะมีพวกเหมือนคล้ายๆกฎหมายคุ้มครองพยานไหมคุณชุวิต
ก็อย่างที่เขาบอกแล้วครับว่าจะคุ้มครองพยานแต่ยอมไหมล่ะครับคือตำรวจอยู่ด้วยวินัยคุณมิ้นครับ
ตำรวจทหารเป็นข้าราชการนะครับไม่ใช่ข้าราชการประจำเช่นเดียวกับข้าราชการ อย่างอย่างอย่างบางตำแหน่งนะครับ
ตำรวจทหารเนี่ยเป็นข้าราชการที่ต้องมีวินัย แล้วถามว่าถ้าเกิดไปร้องเรียนเนี่ยคุณจะหวังเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานในอนาคตเหรอ
ใครจะกล้าไปสนับสนุนคุณ จบฮะ
เพราะฉะนั้นต้องกัดฟันฮะกลืนเลือดฮะคุณมิ้นกัดฟันกลืนเลือดฮะ ยุคนี้ไม่ใช่ยุคของเรานะครับ
ปีนี้ไม่ใช่ปีของเราก็ต้องกัดฟันรอปีหน้า
ผมต้องบอกอาชีพตำรวจนั้นเป็นอาชีพที่มีกรรม
คนไหนที่อยากจะเป็นตำรวจนี่ก็ต้องคิดให้ดีนะครับ

ทำงานก็ไม่ใช่จะ เติบโต

แล้วก็ขาข้างหนึ่งมันก็ไปแขวนอยู่กับกรงด้วยนะครับ
ถ้าไปทำอะไรผิดถูกไหมครับถูกเขาร้องเรียน
โดนหนักกว่าคน ธรรมดา อีก ก็โดนหนักกว่าคน อื่นเขาด้วยนะครับ

เดชธีระสิริเป็นกรรมการ
อยู่เมื่อไม่กี่วันนี้
คุณนายอินทรศักดิ์เนี่ยได้เดินทางมาที่ศาลฮะ

กะว่าจะมาพร้อมธนีมทนายความเลย
จะนำหลักฐานไปยื่นฟ้องพันธุ์ตำรวจเอกภัยสิทธิ
กับพวกซึ่งเป็นรองอธิบดีพนักงานสอบสวน

ลุกและแจ้งความอันเป็นเท็จต่อสาร
โอ้โหอันนี้ผมว่าผมก็กลัวใจแกนะ

รถบางคันเนี่ยถูกโจรกรรมมาจากอังกฤษที่เป็นเรื่องเป็นราวกัน
รถเขาก็สำแดงเอกสารแล้วมันไม่มีรถที่ถูกขโมยมา
ที่ตรวจสอบก็ไม่ใช่ เลยจะฟ้องเลย ถูกต้องครับ
ใช่ครับคุณมิ้นพูดถูกครับแบ่งเป็นสองกรณี
กรณีแรกคือการสำแดงราคาอันเป็นเท็จ
สำคัญราคาอันเป็นเท็จหมายความว่า
รถคันนี้จริงราคาสิบล้าน
เมื่อนำเข้ามาถ้าบวกด้วย
ซึ่งเป็นอัตราภาษีอากรของรถซุปเปอร์คาร์ต่างเหล่านี้

แต่ปรากฏว่ารถคันนี้สำแดงเป็นเท็จก็ซื้อแจ้งมาว่าเหลือสามล้าน
น้อยจังเลย สามล้านถ้าเสียภาษีจริงๆก็เก้าล้านสิบล้าน
ตรงนี้เงินหายไปเป็นพันเป็นหมื่นล้าน
เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นก็คือเป็นความผิดอันนี้คือข้อแรก
ข้อที่สองนั้นเขาบอกว่าได้รับการแจ้งมาจากประเทศอังกฤษว่ามีการโจรกรรม
โจรกรรมรถล่ะครับนะครับ
รถบางคันท่านผู้ชมครับเราไม่เคยไปรู้เลยนะครับ
บ้านหลังนึงยังถูกกว่านะครับ ค่ะ

นั่นหนักเข้าไปใหญ่แล้วครับ พันเป็น ร้อยล้าน นะครับเป็นร้อยเลยใช่ ไหม
คือถามว่ารถเนี่ยมันราคาสูงกว่าบ้านอีกนะครับ
บ้านเราเนี่ยถ้าไปซื้อเอาตามบ้านจัดสรรห้าล้านสิบล้าน
รถคันหนึ่งนี่ถ้าแพงเท่ากับบ้าน สามสี่ หลังเลยนะครับ ใช่
ถามว่าใครจะไปสนใจตรงนี้ดีเอสไอก็สนใจ
เพราะเห็นว่าสายภาษีน้อย
นะครับในช่วงบ่ายโดยระบุว่าเดินทางไปตัวเองนะครับ
ปรากฏว่าเมื่อเดินทางไปแล้วเนี่ยก็ถูก
ตำรวจกองปราบปรามได้ติดตามมาจับ
โดยบอกว่าเป็นหมายจับนะครับในคดีเมื่อเกิดมีปีห้าเจ็ด
ปีห้าเจ็ดโดย มีหมายจับ ซึ่งออกมาตั้งแต่

เมื่อวานนี้ คุณมิ้นถามว่าเอ๊ะมันงงใช่ไหมครับ ใช่เพิ่งออกเมื่อวานค่ะ
เขางงสิเพราะเขาบอกว่าหมายเรียกก็ไม่เคยได้รับ
แล้วออกหมายจับเรื่องอะไรแล้วทำไมอยู่โดนรวบกลางถนน
งงไปหมดเลยแต่เขาบอกเขายินดีให้ความร่วมมือ
ครับคืออย่าง นี้ครับ คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับหมายจับเนี่ย แต่ก็ยังงงอยู่
ถ้าในกรณีที่เป็นโทษหนักนะครับก็สามารถจะออกได้เลยครับ
ออก ได้ เลย ไม่ ออกได้เลยครับไม่จำเป็นต้องออกหมายเรียกครับ
ที่คุณชุวิตเคยบอกว่าก่อนอื่นเราจะมีหมายเรียกครั้งหนึ่ง
ถ้าไม่มาจะหมายเรียกครั้งที่สองถ้าไม่มาอีกจะออกหมายจับ
แต่อันนี้โทษหนักในที่นี้ต้องหนักขนาดไหนคะ?
นี่นะครับโทษนี่แหละครับที่ผมบอกก็คือ
บอยโดนข้อหาอะไรคะ โอ้ ฉ้อโกงประชาชนครับ
ดังนั้นเขาบอกว่าเป็นคดีช่อกงประชาชน
มีผู้เสียหายแจ้งความซื้อรถหรูและเกิดปัญหาเสียหายสิบล้าน
ทางพันธุ์ตำรวจเอกจิรพบภูริเดช
ว่ามีผู้เสียหายห้าถึงหกคน
เข้าแจ้งความว่าได้ซื้อรถยนต์หรูมูลค่าแปดล้านถึงสามสิบล้าน
และเกิดปัญหาในภายหลังถูกกรมศุลกากรและตำรวจจับ

ตำรวจได้รวบรวมหลักฐานของผู้เสียหาย
เมื่อวานนี้ในข้อหาช่อกงประชาชน
ทีนี้หลักฐานต่างที่มีเนี่ย
ผมอยากจะพูดให้นิดนึงว่าเรื่องนี้ผมเคยคุยไปแล้วครับ

เรื่องอะไรที่ผมพูดทำไมมันต้องเป็นจริง

เดี๋ยวผมจะชี้แจงอธิบายให้ฟังว่า

ซึ่งผมบอกว่าไอ้นี่แหละคือปัญหาหลักล่ะ

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมรอติดตามกันนะคะว่า
สาเหตุที่บอยถูกจับหลายคนอาจจะยังงงอยู่ว่า
แล้วถูกจับยังไงมันเป็นเรื่องช่อกงประชาชนแบบไหน
ช่วงหน้ากลับมาฟังคำตอบจากคุณชูวิทย์กัน
ฟรีโซนตรงนี้มีปัญหาอะไรสักครู่เดียวค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณผู้ชมบอยยูนิตี้โดนจับรวบตัวสอบสวนอยู่
กรณีช่อกงประชาชน

ทุกคนจะได้ตาสว่างและหายงงกันว่า
มันเกิดปัญหาอะไรกับเรื่องรถหรูและฟรีโซน
ครับคือทางตำรวจเขาก็บอกว่าปี สองพัน
บอยได้ขายรถพอชให้กับอดีตสสรายหนึ่งในราคา แปด ล้าน

เมื่อนำรถออกไปแล้วสามเดือนปรากฏว่ายังจดทะเบียนไม่ได้

ตำรวจกองปราบสอบสวนได้ข้อมูลตรงกันว่า
กรมศุลกากรระบุว่านายบอยเนี่ย
นำรถพอร์ชคันนี้ออกมาจากเขตฟรีโซน
โดยให้เหตุผลว่าจะเอามาให้ช่างปรับแต่งเครื่องยนต์
แต่เมื่อนำรถออกไปแล้วก็ไม่ได้กลับคืนมา
และนำไปขายให้อดีตสอสอนี้
เห็นไหมครับว่าฟรีโซนเป็นปัญหาท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมที่ไม่รู้จักดินแดนที่เรียกว่าฟรีโซน
ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ
ง่ายเลยครับฟรีโซนนี่คืออะไรครับ
ผมจะอธิบายให้ฟังโดยสรุปนะครับ
เรื่องดินแดนที่เรียกว่าฟรีโซนเนี่ยเป็นดินแดนที่ไม่ต้องเสียภาษีอากรครับ

ดินแดนฟรีโซน

คุณมิ้นครับ ฟรีโซนนะครับ ฟรีโซนเนี่ยอ่านะครับ ค่ะ
ประเทศต่างเนี่ยสามารถนำของเข้ามา
ในดินแดนไทยที่เรียกว่าฟรีโซน
ทีนี้ถามว่าฟรีโซนคืออะไรครับ
ฟรีโซนก็คือเขตปลอดอากรหมายถึงเขตพื้นที่
ที่กำหนดไว้สำหรับให้ประกอบ
อุตสาหกรรมพาณิชกรรมหรือกิจการอื่นๆที่เป็นประโยชน์กับเศรษฐกิจของประเทศ
ทางอากรตามที่กฎหมายระบุ
ถ้าเกิดเป็นการยกเว้นอากรถ้าเป็นเครื่องจักรเครื่องมือเครื่องใช้ต่าง
ก็ต้องให้อธิบดีกรมศูนยากากรอนุมัติ
มีการยกเว้นอากรขาออกยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม
ใช้อัตราภาษีศูนย์เปอร์เซ็นต์ในการคำนวณ
สถานที่ที่ขอจัดตั้งเนี่ยจะต้องเป็นบริเวณที่อธิบดีกรมศูนยากากรเห็นว่าเหมาะสม
เป็นพื้นที่ที่ต่อเนื่องกันเป็นพื้นที่ที่ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร
มีคุณสมบัติต้องเป็นรัฐวิสาหกิจบ้างละ
จะต้องเป็นบริษัทมหาชนจัดตั้งตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ
ต้องมีกิจการมั่นคงต้องเป็นกรรมสิทธิ์สิทธิครอบครอง
ในที่ดินที่จัดตั้งต้องไม่มีประวัติความผิดร้ายแรง
สิ่งต่างเหล่านี้เอาสรุปง่ายก็คือ
ก็อาจจะเป็นสิทธิที่เรียกว่าจะนำเอามาทำนะครับ
หรือเอามาจัดการและเอาไปขายให้กับประเทศอื่น

ไม่ได้หมายความว่าเอามาทำและเอามาขายให้คนไทย
นั่นคือข้อสำคัญ นั่นแหละครับ
ทีนี้ปรากฏว่ามันมีรถล่ะครับที่นำมาจากต่างประเทศ
บ้างประเทศเขมรบ้าง จุดพักรถ นะครับ หรือเราเปลี่ยนเครื่องที่คุณมิ้นบอกนะครับ เมื่อเข้ามาที่ free zone แล้ว free zone อยู่ที่ไหนครับคุณมิ้นจุดพักรถว่าอย่างนั้น เหมือนเราเปลี่ยนเครื่อง
บางทีก็อยู่แถวร่มเก้าอยู่ลาดกระบังนะครับทีนี้บริษัทไหนที่ได้
ฟรีโซนนะครับโอ้มันเยอะนะครับ เพราะเมื่อสักครู่เห็นบอกมีหลักเกณฑ์
กฎเกณฑ์ด้วยใช่ไหมรัฐวิสาหกิจก็ดีบริษัทมหาชนก็ดี การบินไทย
การบินไทยฮะประเภทกิจการเขาระบุว่าเป็นขนส่งสินค้าพัสดุนะครับ
อืม ส่วน ใหญ่บริษัทส่งของเนาะ อ่าอย่าง เงี้ยนะ เป็นบริษัทใหญ่เป็นบริษัทมหาชน
บริษัทที่มีกิจการมั่นคงนะครับทีนี้มันก็แล้วแต่อธิบดีกรมศูนยากากรเขาอนุมัติว่า
ซึ่งอธิบดีกรมศูนยากากรเป็นผู้อนุมัติ เนี่ย
เรื่องนี้ติดใจนิดนึงจริงว่าแล้วแบบนี้
ทีนี้ อธิบดีกรมศูนย์ก็ต้อง

อาจจะเป็นว่านายบอยก็อาจจะนำรถเข้ามา
และอย่างที่ผมบอกแล้วครับรถคันนี้ก็อาจจะเป็นรถหรู
แล้วก็เอารถคันนี้ออกมานะครับเอาไปเลขขายให้ไฮโซต่าง

อยากได้มาก อยากได้เหลือเกิน สนใจ อยากได้รถคันนี้ไหม

เอาไปจอดไว้ที่ โชว์รูมได้ไหมได้เอาไปจอดในโชว์รูมนะครับ โชว์รูม
โดยที่ผมบอกว่าใช้บอนก็ใช้พันธบัตรนะฮะ
นี้ก็มีระบุไว้ครับว่าต้องใช้พันธบัตรค้ำประกัน

พอเอารถออกมาแล้วถามคุณมิ้นครับ
คุณมิ้นชอบใช่ไหมมิ้นเอาเลยเดี๋ยวผมไปจดทะเบียนให้ จดได้

ประเด็นอยู่ตรงนี้แหละ นะครับมันจดไม่ได้แต่ว่าคุณมิ้นเอาอะ
ก็อยากได้อะ เอาเอาไปใช้ก่อนนะเอารถคันนี้ไปใช้ก่อน อ่า
รถคันนี้คุณมิ้นเอาไปใช้ถามว่าคุณมิ้นเนี่ย
ถ้าเกิดในตามที่ในนี้ว่าเป็นอดีตสอสอนะครับ
ถ้าช่วงที่เป็นสอสออยู่ขับเนี่ยตำรวจจะจับไหม

เห็นไหมครับว่าไม่จับเพราะนี่กำลังจดทะเบียน

ทำไมกันนะ เออทำไมถึงจดไม่ได้
โดนตำรวจกองปราบรวบนะครับ
คดีช่อกงประชาชนอธิบายอย่างนี้ครับ

มีลายเดียวทำไมเป็นคดีช่อกงประชาชนได้
กำลังจะถามเหมือนกันเพราะว่าจากกรณีก่อนก่อน

ครับทีนี้จะพูดให้ฟังอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ

ความผิดฐานช่อกงประชาชนไม่ได้ถือเอาจำนวนผู้เสียหายที่ถูกหลอกลวงมีมาก
ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าคดีช่อกงประชาชนต้องเกินห้าคน

จำนวนผู้เสียหายที่ถูกหลอกลวงมีมากน้อย
แต่ถือเอาเจตนาของการแสดงข้อความครับ

ถือเอาแสดงเอาเจตนาเขาแสดงข้อความ

สิบคน แม้ว่าผมหลอกคุณมิ้นคนเดียว

ไม่ได้ถือเอาจำนวนผู้เสียหายที่ถูกหลอกลวงว่ามากหรือน้อย
แต่ถือเอาเจตนาแสดงข้อความอันเป็นเท็จต่อประชาชนเป็นสำคัญ
และต้องกระทำดังกล่าวด้วยตนเองเป็นต้นทุกครั้งนะครับ
แต่ต้นเป็นการแสดงแต่ต้นทุกครั้ง
เพียงแต่จำเลยแสดงข้อความอันเป็นเท็จ
แก่ผู้เสียหายบางคนแล้วมีการบอกต่อต่อกันเป็นทอด
เมื่อผู้เสียหายคนหลังทราบข่าวและมาสอบถามจำเลย
จำเลยได้ยืนยันแสดงข้อความเป็นเท็จนั้น

อันนี้ก็ถือว่า จำเลยมีความผิดในฐานะช่อกงประชาชน
โดยที่ไม่ต้องไปหลอกห้าคนสิบคนขึ้นไปร้อยคนขึ้นไป
แค่ผมบอกคุณมิ้นแล้วคุณมิ้นขยายต่อให้คนนู้นคนนี้ฟัง
แล้วก็บอกเนี่ยคนนี้บอกมาเรียบร้อยครับ
มิ้นจำได้คุณชุวิตเคยบอกว่าช่อกงประชาชนเนี่ยเป็นข้อหานัก
เป็นข้อห้าหนักครับและที่สำคัญคือช่อกงประชาชนเนี่ย
ถ้าเกิดเข้าคุกไปแล้วเนี่ยติดเท่าไหร่ก็เท่านั้น
นั้นถูกไหมคะ ประเด็นคือเรื่องร้องเรียนเนี้ย ใช่ครับ
มันเกิดปีห้าเจ็ดนั่นคือ สามปีที่แล้วทำไมเพิ่งออก หมายจับเมื่อวานครับ ครับ
คือการจับเมื่อวานเนี่ยก็คุณมิ้นครับอยู่ในระยะเวลาของ ความผิดนะครับ
ความผิดตามกฎหมายระบุว่าช่อกงประชาชนอายุความ ยี่สิบ ปี

เก้า ก็ได้นะครับก็มีหลายคนนะครับก็ได้
คดีกำลังจะหมดอายุความตำรวจเขาไปเปิดดูหมายเก่า
ปรากฏว่าโอ้ไปเจอคดีกำลังจะหมดอายุความไปตามจับเจอครับ

มันจับเอาง่ายตอนไปทำไอ้ประกันนี่แหละครับ
ต่อประกันรถอย่างเงี้ยเหรอคะ ไม่ใช่ครับประกันไม่ใช่ประกันรถนะ
เขาเรียกว่าประกันเวลาที่จะทำงานเนี่ยครับ
ประกัน สังคมอะครับ ประกันสังคมนี่แหละครับ อ๋อประกันสังคม
ประกันสังคมนี่ตัวสำคัญเลยนะครับ
บางคนก็อยากจะกลับมาเป็นคนดีนะครับ
พูดง่ายว่ามีหมายจับอยู่นะครับ
และก็กำลังจะทำงานเพื่อจะเสียภาษีหรือว่ามีประกันสังคมถูกต้อง
ปรากฏว่าไปทำประกันสังคมพบตำรวจมารวบตัวไปเลยครับ
ทีนี้หลายคนเขาก็ตั้งข้อสังเกตกันคุณชุวิตว่า

แล้วอยู่เหตุการณ์เมื่อสามปีก็กลับมาออกหมายจับ
เมื่อวานปุ๊บจับเลยวันนี้จับแบบไม่ตั้งตัว
มันมีเรื่องอะไรที่มากกว่าแค่มาจับ คือ
มีการกลั่นแกล้งบางคนมองมีไหมคะ?
คือมันมองก็มองได้แหละครับ ท่านผู้ชมครับ
การที่จะไปร้องเรียนนะครับหรือการที่จะไปบอกว่า
คดีพิเศษคือคดีที่มีความเสียหายต่อเศรษฐกิจเยอะ
คดีที่มีความสำคัญคดีที่มีความเสียหายเยอะ

อันนี้ถือว่าเขามีคณะกรรมการพิจารณาว่า

มีผู้ไม่เสียภาษีรัฐเสียหายเป็นหมื่นล้าน
ก็เลยมีปัญหาว่าไปอายัดรถหรูต่าง

ข้อหาก็ไม่ชัดเจนบอกว่าจรกรรมมา

แม้ว่าตัวเองเสียภาษีสำแดงเท็จ
ส่งรถมาสิบล้านนะครับ
ก็บอกว่าถ้าไปเปรียบเทียบกันกับรถเนี่ย

เป็นตัวแทนจำหน่ายที่ถูกต้อง นะครับ อืม

ดังนั้นประเทศไทยเนี่ยจะมีปัญหาอยู่ก็คือ

กับผู้ที่นำเข้าโดยได้รับ

จากต่าง ประเทศนะครับจำหน่ายอา
จะเห็นได้ว่าผมก็สงสัยเหมือนกันว่า
ก็แต่มีรถอีกประเภทหนึ่ง

โดยตรง ตรงนี้เลยมีการแข่งขันกันนะคุณมินถ้าที่ผมบอกก็คือใน ก็เท่ากับว่า
อืมเพราะว่าเขาก็คือมันธุรกิจเดียวกันเอาง่ายๆดีกว่า ธุรกิจเดียวกัน
นั้นยังมีการอ้างถึงเรื่องการเสียภาษี
ก็บอกว่าตัวเองเสียภาษีได้อย่างถูกต้อง
เดลเลอร์เสียเท่าไหร่ลองเอามาเปรียบเทียบกันเลย
ราคารถประเภทเดียวกัน
ก็เลยลามไปถึงว่ากรมศูนยากากรเนี่ยเก็บราคาสามร้อยยี่สิบแปดเนี่ย
เฉพาะรถที่มันเกินสามล้านรถที่ต่ำกว่าสามล้านเนี่ยเขาไม่ได้เก็บสามร้อย
ถ้าเก็บสามร้อยยี่สิบแปดจริง ก็ต้องขายในราคา หกเจ็ด ล้าน
ดังนั้นจะเก็บ สามร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างไร
อันนี้นายบอยก็เคยพูดไว้นะครับ
เรื่องต่างเหล่านี้ผมได้รับฟังข้อมูลมา
ก็เลยเอามาพูดให้ฟังว่าเกิดการเปรียบเทียบกัน
ระหว่างเดียเลอร์ที่เป็นเดียเลอร์อิสระอย่างในบอย

ซึ่งมีการแข่งขันกันประเทศไทยก็อย่างที่บอกแล้วครับนะครับ
มันจะต้องอยู่ในระบบที่ว่าต่อสู้แข่งขัน

ก็ร้องไปร้องมาก็ไปชนต่อล่ะครับคุณมิ้นครับ
ไปเจอคดีที่โดนร้องเรียนเอาไว้เมื่อสามปีก่อน
ครับคดีเก่าที่เกิดขึ้นนะครับ
เอารถเข้าไปแล้วออกมาแล้วก็ไม่ได้กลับไปอีกเลย
หลายคันใช่ไหมคะที่เป็นแบบ นั้น เป็นร้อยคันนะครับ
ก็ทิ้งบอลกันไปเลย ทิ้งไปเลยครับ
อันนี้ก็ต้องกลับไปดูกันเพราะอย่างที่บอกว่าทุกอย่างมันกลับไปรวมกันอยู่ตรง
จุดที่เป็นศูนย์กลางที่มันเป็นอำนาจของรัฐนั่นแหละ
ที่เป็นคนควบคุมแล้วก็ดูแล

คุณผู้ชมที่คุณชุวิตทิ้งท้ายไว้ช่วงประมาณเบรกต้น
เรื่องของการปฏิรูปตำรวจเรื่องการซื้อขายโยกย้ายตำแหน่ง

จับตาดูตลอดแล้วครับ ดูแล้วมีหลักฐานไหม ถ้าเป็นไปได้
ถ้าเป็นไปได้ถ้าใครไม่กล้าไปหาคุณวิทยา

กล้าไปหาพลเอกประยุทธ์ไม่กล้าไปหาพลเอกประวิทธิ

ชูวิทย์เอาเรื่องใครมีเบาะแสอะไรก็ได้
หรืออยากจะบอกเล่าส่งมาได้นะคะ

คุณชุวิตเป็นกระบอกเสียงในทุกวันนี้

เป็นกระบอกเสียงในการสะท้อนเรื่องราวออกไป

ลับ ยี่สิบเจ็ด คนพร้อมรอทำงานอยู่
เพราะฉะนั้นถ้าใครมีเรื่องเราอยากจะร้องเรียน
หรือมีเรื่องราวที่อยากจะบอกเล่าส่งมาบอกเรากันได้

แล้ววิเคราะห์ออกมาตีแสกหน้าให้คุณผู้ชม

พร้อมๆกันแบบนี้ในทุกๆวัน

พรุ่งนี้อย่าลืมติดตามกันต่อนะคะวันนี้ลาไปก่อน